ชายคนนี้ขับรถมาขับรถมาแล้วก็

แทรกไม่ได้ทำยังไงแทรกไม่ได้
จริง จริง
เอาเฮ้ยพี่มันเอาอีกแล้ว โอ้โห

แป๊บ

อะไรอะ

กระบะมีคอกเนี่ยโดนถอยมาชนนะ
นี่ดูดิ โอ้โห

ถ้าเจอแบบนี้ทำไงอะ
กล้องหน้ารถของพลเมืองดีบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ได้

ระหว่างรถกระบะมีคอกกับรถกระบะสี่ประตูสีขาว

คือเหมือนว่า

นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่แต่พี่เบิร์ตคือท่าทีผู้หญิงไม่ได้ดูดูแบบ
เฮ้ยตกใจหรืออะไรนะคือก็หันมามอง

ต่อมาเจ้าของรถกระบะมีคอกที่ถูกรถ

สภาพรถที่พังเสียหายนะครับ

จริงคงจะเป็นบ่อทรายอะนะ

ทีมข่าวไปที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ

ไปคุยกับนางยุภาพรชัยผงอายุสี่สิบสองปี
เป็นเมียของคนขับรถกระบะมีคอก

เหตุการณ์ในในคลิปกล้อง

ไม่ใช่หมายถึงว่าชนสองครั้งแล้ว
ถอยชนหนึ่งถอยชนสอง
แล้วครั้งนี้ครั้งนี้ที่ถ่ายได้อันเดียวเนี่ย

พุทธมณฑลครับนครปฐม
โดยสามีของเธอเป็นคนขับรถ

ขณะเกิดเหตุรถกระบะสี่ประตูคู่กรณี
พยายามจะเปลี่ยนเลนจากช่องคู่ขนาน

แต่ว่าเฉียวชนกันเธอก็เลยจอดรถ

เพื่อไปดูความเสียหายจะไปเจรจา

แต่ผู้ชายคนขับรถเนี่ยไม่ยอมลงมา
ไม่ยอมลงมาน่าจะโกรธที่สามีเธอ

แล้วจู่ก็ใส่เกียร์ถอยฮะ

เพราะดีนะครับที่คนในรถไม่มีใครเป็นอะไร

ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง

อยู่ระหว่างเรียกให้มาพบตำรวจดำเนินคดีต่อไป
โอ้โหเรื่อง แม่เรื่องไม่ไม่น่าเป็นเรื่องขนาดนี้เลย
คือระบายอารมณ์นะ

มันจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอนะลองดูว่าใช่หรือเปล่าครับ